เดี๋ยววันจันทร์นะคะสามสิบมีนาคมประหลัดกระทรวงการต่างประเทศจะมีการประชุมเพิ่ม
จะมีการหารือเรื่องนี้ค่ะคือตอนนี้มีคนไทยที่อยู่ในประเทศอิตาลี
เขาอยากกลับประเทศไทยเพราะว่าโอ้โหตัวเลขที่อิตาลีตอนนี้ก็ยังยังน่าเป็นห่วง
คงจะคล้ายกับตอนอู่ฮั่นใช่ไหมใช่ที่มีคนจีนอยู่ที่นั่นก็อยากจะกลับบ้านเมืองเราเนี่ย
จริงค่ะตอนนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวขอหารือกันก่อน
ว่าจะช่วยเหลือกลับมาประเทศไทยยังไงอาจจะมีการเช่าเหมาลำเครื่องบิน
เหมือนที่เคยทำก่อนหน้านี้ก็ให้กลับมาพร้อมกันแล้วก็แยกไปเลยเรื่อง
ของการกักตัวอะไรแบบนี้ค่ะแยกพื้นที่ไป คาดว่าน่าจะเป็นลักษณะนั้น ครับ